วิวอะน้องวิวช่องวันน้องวิววรรณรส
เป็นแฟนกับน้องของบอยปกรณ์

เออเขาเล่นเป็นเออแต่เขานี่เขาเขาดี
หน่องธนาฉัดบริรักษ์แล้วไปปะกันได้ยังไง

ไหนล่ะกับหน่องมาเรื่องที่แล้ว

โอ้ยบุเภสันนิวาสไม่เป็นไรหรอกนะ

ถึงไหนมันก็เจอกันเธออยู่นี่อยู่เยอรมันอยู่เมืองไทยมึงเจอเลย